ติดตามได้จากคุณวรุชาเจอมูลครับ
นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยได้หยุดพักผ่อนหนึ่งวันนะคะ จุดหมายปลายทางก็คือกรุงฮานอยประเทศเวียดนามค่ะ

กรุงฮานอยเมืองหลวงของประเทศเวียดนาม
เป็นระยะทางราวเจ็ดสิบกิโลเมตร

จุดแรกรถบัสลงจอดที่ห้างสรรพสินค้า
ให้สาวได้ช้อปปิ้งกันสนุก
จากนั้นมุ่งสู่ใจกลางฮานอย

ณบริเวณหน้าพระบรมราชานุสวรี

เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอย

แชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี

ได้มาชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้
ก็ขอให้ทำผลงานให้ดีที่สุด

วอเล็กบอลชิงแชมป์เอเชีย

ตามความเคลื่อนไหวข่าวสารได้ทางไทยรัฐทีวีค่ะ

รายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม